เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำนี่โอ้โหเป็นข่าวใหญ่นะครับที่ทุกคนให้ความสนใจมาก
เห็นภาพเหตุการณ์แล้วก็ตกใจมาก
ที่มีการกระจายภาพนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือ
ใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปนะครับ
ท่านก็ทราบเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้กันหมดแล้ว
และที่เมื่อวานนี้เนี่ยเท่าที่ทราบล่าสุดนะ
เมื่อวานนี้ก็คือนายเอ็มถูกควบคุมตัวไปที่สอนอบึงกลุ่ม

เอ็มถูกควบคุมตัวอยู่ที่สอนอบึงกลุ่ม
ทั้งคืนทั้งวันนี้นะฮะตำรวจก็สอบปากคำทั้งวัน
แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งก็ให้ออกมาพูดคุย
เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ตอนเปิดใจเนี่ยตำรวจบอกว่ายังเหมือนเมาอยู่เลยนะคะ
ยังพูดจาวกวนเพราะ
สรุปแล้วเขาเสพยาบ้าด้วยใช่ค่ะตอนที่ก่อเหตุเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังนะครับที่นายเอ็มได้พูดเอาไว้นะครับ
เขาก็บอกว่าเขารักแฟนเขามาก
แต่ว่าก็ยังพูดดูวกวนนะครับ

นี่เป็นการเปิดเผยของนายชัยชนะสิริชาติ

เขาก็เป็นคนที่เล่นหุ้นนะฮะ
เปลี่ยนเงินตรามีเพจรับจ้างสอนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายแฟนสาว

แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊คเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ก็บอกถึงสาเหตุที่ลงมือทำร้ายร่างกายแฟนสาว
ก็เปิดใจที่สนบึงกลุ่มแล้วครับ
พร้อมกับร้องไห้แสดงความเสียใจด้วย
ที่ฟังเนี่ยนะคุณเข็มมาสอน

ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำอะไรแฟนสาวเลย

ซึ่งขณะที่นายชัยชนะออกมายืนพูด

แต่พูดจาแบบวกไปวนมานะครับ
ยังมีบางช่วงบางตอนที่นายชัยชนะ

เธอบอกว่าเธออยากจะพูดสิ่งเหล่านั้นกับผม

เทรนเธอหมายถึงเตือนสติเธอว่า
สิ่งเหล่านี้นี้นี้นี้นี้นี้
อะเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก
ที่ผมอดทนมาตลอดเดือน

ไม่เคยแตะเลยไม่เคยเลย

ผมเพิ่งมาทำร้ายเธอตอนที่
ผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนวิธีการ

ทำไมทุกครั้งที่ผมบอกว่า

ผมมีบันทึกเสียงทั้งหมด

แต่สิ่งเหล่านี้มันเสี่ยงต่อชีวิตพี่นะ

เห็นพี่หรือเปล่า

อ้างว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายแฟนสาวเลย
แต่ว่าทางรองพบตรบอกว่า
เขาเคยทำร้ายร่างกายแฟนสาวมาแล้วนะ
ตั้งแต่เดือนเมษายนทั้งเดือนเนี่ย

แล้วประวัติของนายเอ็มนี่ก็เคยมีประวัติ

ทั้งเรื่องของลักทรัพย์ในเคหสถาน
เรื่องของเสพยาบ้านะครับ
สี่นะครับซึ่งมาสอบปากคำนายชัยชนะด้วย
บอกว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำนายชัยชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่านายชัยชนะเองก็ยังให้การวกไปวนมา
คาดว่าเป็นเพราะยังคงอยู่ในฤทธิ์ของยาเสพติด
ก็คือยาบ้าที่เสพเข้าไปก่อนหน้านี้
แต่ก็สารภาพว่าทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริง

ทั้งใช้ไม้กวาดตีใช้เครื่องหนีบ

นาบไปที่ลำตัวของแฟนสาว
มีการตีที่ใบหน้าและลำตัวนะครับ
มูลเหตุอ้างว่าหึงหวง
เพราะเข้าใจว่าฝ่ายหญิงมีชายอื่น
ส่วนประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่กล่าวหาว่า
ฝ่ายหญิงนั้นแอบโอนหุ้นของนายเอ็มออกไปถึงสี่สิบล้านบาท

ทางตำรวจบอกว่ายังไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่ยืนยันทั้งสิ้นนะฮะเรื่องนี้
ต้องสอบสวนสอบถามกันต่อไปนะครับ
เบื้องต้นในเอ็มชัยชนะถูกตั้งข้อหาสี่ข้อหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บกักขังนวงเหนียว
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ปรากฏภาพผู้อื่น
จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออับอาย
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งก็คือยาบ้าด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่สารอาญารัชดานะฮะ
แต่ข้อหาก็อาจจะต้องหนักขึ้นเป็นพยายามฆ่าด้วยนะคะ
เพราะว่ารักษณะพฤติการของนายชัยชนะเนี่ยเหมือนตั้งใจจะให้เขาตายเลย
ทางตำรวจบอกนะคะว่าอาจจะมีข้อหานี้หนักขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมลงไป
คือทางแฟนสาวเนี่ยก็ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจได้แล้ว
วันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เดินทางไปเยี่ยมก็มีนักสังคมสงเคราะห์ไปดูไปสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายหนักเนี่ยเพราะตัวในเอ็มเวลาถามอะไรเธอเธอจะตอบอะไรก็ไม่เชื่อไง
ตอบอะไรไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วคาดคันคาดคันคาดคันก็ทำร้ายเธอไปเรื่อย
แล้วบางเรื่องเธอก็ไม่ได้ทำเธอก็ไม่รู้จะตอบยังไง
ตอบอะไรก็โดนทำร้ายเธอบอกแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็ไปเยี่ยมอาการของนางสาวกุลดารายีสมันหรือน้องนิต้าที่ถูกนายเอ็มชัยชนะทำร้ายร่างกายแล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีอย่างที่บอกว่ามีนักสังคมสงเคราะห์ต้องไปด้วยนะคะ
ก็ไปร่วมสังเกตการไปดูอาการของผู้เสียหาย
อาการของคุณนิต้าแฟนสาวของนายเอ็มเนี่ยก็รู้สึกตัวนะคะให้การได้แต่ยังไม่มากเท่าไหร่
เพราะว่าเหมือนกับนายเอ็มเนี่ยพยายามจะควักลูกตาของเธอออกมา เนี่ยจนตาเธอบวมแบบแทบปิดเลยนะคะ
กระดูกนิ้วนางซ้ายหัก เป็นแผลฟกช้ำตามร่างกายคอแขนแผ่นหลัง
คอเนี่ยมีรอยมีดบาดกระดูกจมูกหักกระดูกปลายแขนขวาหัก
ศีรษะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรไม่มีเลือดข้างในสมอง
คุณหมอบอกว่ายังต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
นางสาวกุลดาราผู้เสียหายเนี่ยก็พูดถึงสาเหตุ
ที่ถูกนายเอ็มชัยชนะทำร้ายร่างกายเธอบอกว่านายเอ็มเนี่ยไม่พอใจ
ที่คิดว่าเธอไม่ยอมพูดความจริงพอถามอะไรเธอตอบไปก็ไม่เชื่อ
ตอบอะไรก็ไม่เชื่อก็คาดคันนะคะทำร้ายเธอไปเรื่อย
แล้วก็บอกว่าอยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจถึงสาเหตุที่ไม่สามารถไปสอนในคอร์สเทรด Forex ได้
คือมันมีประเด็นว่าในเอ็มชัยชนะเนี่ยเขาเปิดคอร์สสอนการแลกเปลี่ยนเงินตราห้าร้อยคนคนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เอาเงินเข้ามาหมดแล้วแต่สอนไม่ได้ ไม่ยอมไปสอนเหมือนกับเครียดเรื่องนี้เรื่องงานด้วยหนึ่ง ไม่ยอมไปสอน
แล้วเรื่องที่สองตัวนางสาวกุณฑิดาบอกว่าก็คือเรื่องหึงหวงนี่แหละ
หวาดระแวงหาว่าเธอไปมีคนอื่นเธอจะตอบอะไรก็ไม่เชื่อ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่เคยนอกใจตามที่นายเอ็มชัยชนะกล่าวอ้างเลยนะคะ
ที เขาจะพูดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ย เขาอยากจะไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจฟัง ว่าเออที่เขาขออนุญาตเพราะว่าเป็นเพราะเราเป็นเพราะหนูแล้วบอกว่าเออหนูไป โกงเงิน เขาสิบห้าล้าน
คือถ้าหนูไปโกงไปสิบห้าล้านมันต้องเป็นเรื่องใหญ่โต
เขาเรื่องไปแล้ว อ๋อเขามาใส่ความน้องว่าน้องโกงเงินเขาสิบห้าล้าน ใช่แต่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเวลาเขาทำงานเขาไม่มีกระจิตกระใจทำงานเขาก็เครียดเรื่องเราแล้วเขาก็จะมาบอกว่า ก็เป็นเพราะเธอไง ที่เขาเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะก็สองเรื่อง
คือไอ้มูลเหตุตรงนี้ก็เพราะว่าในเอ็มเนี่ย
ตำรวจบอกว่านายเอ็มทำแบบนี้ก็เพื่อจะเป็นข้ออ้างให้กับบรรดาลูกเพจ
บุคคลต่างที่จ่ายเงินให้เขาแล้วแล้วเขาไปสอนไม่ได้ไปสอนเนี่ย
เหมือนกับหาแพ้มารับโทษนะคะ
ให้เห็นว่าเนี่ยเขาไปสอนไม่ได้แต่เขาไม่ได้โกงเงินนะ
เพราะว่าแฟนสาวเขาเนี่ยยักยอกเงินเข้าไปสิบห้าล้าน
เพื่อหาแพ้มารับโทษแทนเขา ใช่เพราะสิบ
รับเงินมาแล้วห้าร้อยคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

มีคนส่งลิงก์การถ่ายทอดสดไปให้เพจแหม่มโพดำ

จากเรื่องนี้ไปด้วยไงในเอ็มชัยชนะเนี่ยนะคะ
กับเจ้าหน้าที่เขาต้องไปตรวจค้นห้องพัก

ไปที่คอนโดหรูในซอยนวมินสามสิบหกถึงสามสิบแปดย่านบึงกลุ่มนะคะ
ของกลางกับหลักฐานเนี่ยมีมีดที่หนีบผมสายไฟ อืม
เป็นอุปกรณ์ที่นายชัยชนะใช้ทำร้ายร่างกายแฟนสาว
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะก็คือพยายามฆ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำร้ายร่างกายมาแล้วหกครั้ง
จากการสอบสวนตัวแฟนสาวเนี่ยแฟนสาวบอกกับตำรวจว่า คือร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้
ร้องไม่ออกจริงเพราะว่าถูกขังอยู่ในห้องพัก

ตำรวจบอกว่ามันเห็นแล้วว่าพฤติการของในเอ็มชัยชนะเนี่ย
มันคือเพ้อจากการเสพยาเสพติด
คบกันมาแปดเดือนแล้วก็ทำร้ายร่างกายในช่วงเดือนเมษายนนี้หกครั้งแล้วอะค่ะ
นายชัยชนะเมายาบ้าจนเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ
ไม่รู้สึกตัวว่าลงมือทำอะไรไป
ทุกครั้งที่ลงมือทำร้ายแฟนเนี่ยก็คือเสพยาบ้า
แล้วมีประเด็นสำคัญก็คือแฟนสาวของในเอ็มที่ถูกทำร้ายร่างกาย
บอกว่านายเอ็มจะเพ้อจินตนาการว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์

ตัวร้ายในเรื่องแบทแมนแล้วเหมือนกับแฟนสาวเป็นแฟนของโจ๊กเกอร์
เนี่ยฮะเราเอาเราภาพโจ๊กเกอร์มาให้ท่านดูเนี่ย
แล้วก็บอกว่าไม่ได้แค่โจ๊กเกอร์ในหนังแบทแมนเท่านั้นนะเหมือนกับไพ่อะ
ตัวโจ๊กเกอร์ จะหน้ายิ้มหน้าหัวเราะแต่แฝงไปด้วยความชั่วร้าย
แต่เพจดังเขาก็ออกมาด่าใหญ่เลยนะคุณไปดูโจ๊กเกอร์ภาคไหนเนี่ย
ไม่มีโจ๊กเกอร์ภาคไหนในโลกนี้ที่ทำร้ายแฟนนะ

โจ๊กเกอร์เขาก็เป็นบทละครของเขาเรื่อยเปื่อยไปอะ
ใช่แต่เขาไม่ได้ทำร้ายแฟนเขานะ
ฟังเสียงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
จากการซักถามปากคำนะครับของผู้เสียหาย และทราบว่าพฤติการของผู้ต้องหานั้น
เวลาที่จะทำร้ายภรรยา เวลาที่จะทำร้ายแฟนนั้น เขาไม่รู้สึกตัวเอง เขาบอกว่าเขาเป็นโจ๊กเกอร์ แล้วก็
แฟนเขานั้นเป็นเหมือนแฟนของโจ๊กเกอร์ ซึ่งโจ๊กเกอร์นั้นก็จะมีเป็นลักษณะของคนที่ซาดิส แล้วก็พฤติการที่เขาทำนั้นเหมือนในหนังเรื่องแบทแมน เหมือนโจ๊กเกอร์ที่กระทำกับแฟนหรือกระทำกับ
แสดงว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก คือที่ผ่านมาเคยมีทำแบบนี้มาบ้าง กระทำแบบนี้มาแล้วหกครั้ง
แล้วก็ครั้งแรงๆแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นเป็นช่วงแค่ตั้งแต่ก่อนเดือนเมษา
ถึงวันนี้เท่านั้นเองนะครับหกครั้งต่อเนื่องขณะนี้บาดแผลยังอยู่ในร่างกายครบทั้งหมดครับ
แล้วก็มีการทำร้ายในรูปแบบต่างๆ นับตั้งแต่เอา ที่หนีบผมที่มีความร้อนสูงจี้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย
เนี่ยค่ะแล้วก็พอไปตรวจค้นในห้องพักของในเอ็มชัยชนะเนี่ยนะคะ
ก็มีหลักฐานสำคัญหลายอย่างเลยที่มีคราบเลือดติดอยู่
ก็ต้องนำส่งไปพิสูจน์เปรียบเทียบว่าคราบเลือดต่างเหล่านี้เป็นเลือดของแฟนสาวในเอ็มหรือเปล่า
อกจากนี้ยังพบจดหมายที่มีชื่อของทั้งสองคน
เป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของฝ่ายหญิงนะคะมีข้อความแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะที่รักจากกันทั้งที่ยังรักกันดีกว่า
เพราะมีมือที่สามนะที่ผ่านมามันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่แฟนสาวเนี่ยทำให้พี่เอ็ม
ไม่เคยมองว่ามันเป็นความรักพี่เอ็มยังมองว่ามันน้อยไป
ดูแลตัวเองด้วยนะหนูขอโทษนะที่หนูยังติดกับคำพูดในอดีตของพี่
แต่มันสะท้อนให้เห็นจริงว่าหนูไม่ใช่กุลสตรีแบบแฟนเก่าพี่
หนูไม่ได้เรียบร้อย ไม่มีหนูก็ดูแลตัวเองนะหนูรักพี่เอ็มที่สุด
ถ้าเรารักกันคงจะมีวันกลับมาหากัน
มันก็จะย้อนแย้งกับสิ่งที่นายเอ็มบอก
ว่าแฟนสาวเขานอกใจแฟนสาวเขาแอบเอาเงินไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น
แล้วก็ลงชื่อแฟนสาวนะคะคนเขียนแล้วก็มีภาพวาดของคนสองคนคู่กัน
ค่ะ แสดงว่าแฟนสาวก็รักเขานะแต่ก็ไม่รู้จะอยู่ด้วยยังไงแล้วอะ
เพราะพฤติกรรมต่างที่เธอก็ไม่ได้ระบายในจดหมายอย่างละเอียดนะ
แต่เอาเป็นว่าคือรักแต่คงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
คือเหมือนล่าสุดเนี่ยตำรวจที่ไปคุยกับแฟนสาวที่บาดเจ็บนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ยอมให้ในเอ็มทำร้ายร่างกายเพราะรักนะ

ทีนี้หลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องส่งทางพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
เพื่อใช้สรุปในการสอบสวนดำเนินคดีนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่อยู่ใกล้ๆกับคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุค่ะ

รอปภพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะ

เพราะว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องออกมาจากห้อง

แต่พอไปถึงห้องช่วยไม่ได้
เพราะตัวนายเอ็มเนี่ยมีปืน

จะโยนแฟนสาวออกจากระเบียงเลย

ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่า
ในช่วงสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

คือกลับมาคอนโดทีไรเมาทุกวัน

รอปภต้องขับรถไปจอดให้เกือบทุกครั้งเลย

ข้างคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะคะ สิบกว่าวัดแล้ว
ได้ยินผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมได้ยินอยู่ ผมอยู่ด้านล่างนะ อืม ได้ยินตลอด ได้ยินพักเดียวแล้วก็เงียบไป รอพอ
มาไงก็เลยว่าเขามีปืน แกมีปืนใครเข้ามาจะยิง ช่วยเหลือไม่ทันไง
พอพูด เขาขู่เลยเขาจะ โยนผู้หญิงกับตัวเอง ลงมา
ถ้าไปเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะ มันน่าจะสันนิษฐานและประเมินสถานการณ์ได้บ้างนะ
ไปกระซิบไปแจ้งตำรวจบอกมาดูให้หน่อยก็ได้
ถ้าคนไม่เห็นไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะจะช่วยกันทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับ
พูดถึงในเอ็มชัยชนะเนี่ยถ้าดูภาพจากภายนอกก็คิดว่าเออเป็นคนหนุ่ม
อายุเพิ่งยี่สิบห้า ยี่สิบหกโอ้โหเป็นนักเล่นหุ้นนักลงทุนก็ดูท่าทางดูดีอะ
แต่ใครจะรู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้มีนิสัยใจคอแบบนี้

จริงเพราะจริงพอย้อนกลับไปดูภาพที่เขาถ่ายกับแฟนก็ดูรักกันดูเหมือนปกติ
ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
เราก็เลยลงไปดูในพื้นที่ต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตามจุดที่คาดว่าจะเจอคนที่รู้เรื่องราวความเป็นมาของนายเอ็มตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ซอยนวมินยี่สิบหกแยกหกหลังจากได้ข้อมูลมาว่า
นายชัยชนะสุริชาติหรือนายเอ็มมีครอบครัวอาศัยอยู่ที่ซอยแห่งนี้
พอเข้าไปก็ไปเจอนะครับพบว่าเป็นชุมชนสามัคคีพัฒนามีบ้านเรือนค่อนข้างแออัด
ไปสอบถามชาวบ้านว่าเออบ้านของนายเอ็มเนี่ยอยู่ตรงไหน
มีใครเคยเห็นในเอ็มหรือว่ารู้จักในเอ็มไหม
ชาวบ้านก็บอกว่าเคยเห็นในเอ็มขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกอยู่ในชุมชนนี่แหละ
พร้อมกับบอกว่าบ้านของนายเอ็มอยู่ท้ายชุมชนติดกับบึงน้ำ
เราก็เลยไปนะครับเดินทางไปก็ไปเจอบ้านไม้หลังหนึ่ง
มีประตูเหล็กปิดเอาไว้แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่นะครับ
ก็เลยสอบถามว่าเออนี่ใช่บ้านของนายเอ็มหรือเปล่า
ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่บ้านของนายเอ็ม
แต่นายเอ็มเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ย้ายออกไปนานแล้ว
ซึ่งผู้หญิงท่านนี้เธอบอกว่าเธอเป็นป้าของนายเอ็ม
เอ็มมาขอเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเพราะว่าถูกพ่อทิ้งตั้งแต่เด็ก
ส่วนแม่ก็ไม่ค่อยสนใจชอบดื่มสุรานะฮะไม่ค่อยเลี้ยงดู
แถมแม่ยังเคยนำนายเอ็มไปขายให้กับคนอื่นในราคาห้าร้อยบาทด้วย
อันนี้คนที่เขาอ้างว่าเป็นป้าเขาอ้างนะ
แล้วก็ยังบอกว่าเมื่อครั้งที่นายเอ็มมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
ก็เป็นคนดีนะนอบน้อมถ่อมตนขยันทำงานรับจ้างเพราะว่าเรียนจบแค่ปสี่
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งในเอ็มไปติดกาวคุณเขียนมาสอน
ไปดมกาวติดกาวจนแบบร่างกายนี่แบบสุดโสมเลย
แล้วก็ตัดสินใจไปรับการบำบัดนะฮะจนสามารถเลิกได้
แล้วก็ได้รับความรู้จากที่ที่ไปบำบัดนั่นแหละ
เรื่องการศึกษาการเรียนหนังสือออกมาก็มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
มีเงินมีทองจำนวนมากแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลย
ตรงนี้ไม่ได้มาอีกเลยนะไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยนะครับ
มีบ้างก็มาก็มาหาเพื่อนในชุมชนแต่เพื่อนบอกว่าเอ็มมา
แต่เอ็มห้ามบอกว่า ห้ามบอกคุณป้าเนี่ยว่ามาอะไรอย่างนี้
เหมือนกับไม่อยากให้รู้ว่ามานะครับแต่ทางครอบครัวของคุณป้าคนนี้
เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะเราก็ไม่เป็นไรนะฮะ
พอไม่เจอตรงนี้นะครับทางคุณป้าเขาบอกเขาเห็นข่าวเขาก็ตกใจนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะก็คิดว่าคงจะเกิดจาก
เห็นทั้งคู่ก็เคยคบกันเลิกกันอยู่หลายครั้งอยู่นะครับ
ฟังเสียงของคุณป้าท่านนี้ที่เล่าให้ฟังนะครับ
ประมาณอย่างเงี้นะแต่ว่าแล้วแต่คุณจะไม่น่าแต่

สมัครใจไปเลิกไปเลิกแล้วเขาก็ไปอยู่กับมูลนิธิอะไร
เขาไปโตในมูลนิธินู่นนะเออแล้วเขาก็ไปทำมีงานมีการทำอะไร
พวกเนี้ยมันก็กลับตัวดีมันแต่ว่ามันดมกาวดมดำก็ไม่ได้ละลาน
อะไรใครนะมันก็ทำงานทั้งมันอะไรต่ออะไรมันหากินมันก็เลี้ยงตัวเองว่า
เงี้ยเนอะไม่ใช่ว่าเอาเขามากล่าวขวัญหรือมาพูดอะไรว่าแต่มันก็คือมัน
ไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสียให้คนอื่นหรืออะไรเลยนะแต่อย่างกับผู้หญิง
คนนี้ที่นั่นที่เรารู้รู้มาเนี่ยครับที่นั่นนั่นประมาณว่าเรื่องเงินทอง
อะไรก็เราก็เรื่องของเขาเนอะเราก็ไม่อยากมาป้าไม่อยากให้
ข้อมูลเพราะอะไรถ้าออกไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าญาติฝ่ายหญิงเขายังไง
เดี๋ยวจะมาโกรธมาเคืองมานั่นมานี่เราเราไม่รู้ต้นหาสายเหตุ
เรารู้แต่ว่าเขาอยู่ทะเบียนบ้านนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้
แค่นี้ก็จบเคยเห็นว่าเขาเขาบอกว่าเนี่ย
เขาเว่นเวิร์ดที่ว่าอกหักอะไรอย่างเงี้ยว่าผู้หญิงคนนี้ทิ้งไป
ผู้หญิงคนนี้ทิ้งไปเนี่ยแล้วป้าก็นึกว่าคนละคนกันนะ
พอมาดูเอ๊ะมาดูตอนหน้าที่ว่าเขาเขานั่นอะเขาอะไร
หน้าที่มันซ้อมกับหน้าที่มันอะไรชิดอกกันอะไรที่นั่งหน้ารถน่ะ
มันคนเดียวกันกับคนนี้ที่มันว่าทิ้งไปที่บางคนก็ว่าให้หาใหม่
บางคนก็แบบมันรักเขามากมันอ้อนวอนให้เขากลับมาอะไร
อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะนะเอามาดูมันก็คนเก่าแสดงว่า
คนนี้ไปแล้วก็กลับมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่จะเป็นต้นเหตุเยอะเลยล่ะ
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไว้ใจคนอื่นไง
แล้วอย่างสมมุติว่าถ้าเขาไว้ใจเพื่อนเขาแฟนเขาหรือใครที่คบอยู่เนี่ย
ข้อมูลอะไรมันก็บอกเขาหมดไงเขาก็รู้ข้อมูลหมดเขาก็เงินไปหมดนี่ไง
แล้วมันก็มาเครียดอะไรตรงนี้ไงแต่สงสารมันนะมันเป็นมันมาถึงจุดนี้แล้วก็ยังบอกว่า
นี่ก็ยังคุยกันกับน้องนุ่งบอกว่ามันคงไม่มีไม่มีที่ยืนแล้วล่ะเอ็มอะ
ต่อไปเนี้ยเพราะว่ามันเคยแบบจากจากสุดแล้วมันไปจนสูงแล้วขนาดเนี้ย
ระดับนี้มีเงินเป็นหลักล้านหลักอะไรหรือว่าทำเกี่ยวกับพวกนี้
มีคนนับหน้าถือตามก็โอเคแล้วแต่มันก็เหมือนว่ามีคนเนี่ยมาทำให้มันพัง
เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจคนทีนี้พอมีปัญหา
ป้าในความรู้สึกของป้านะป้าคิดเนี่ยมันก็ไม่รู้จะนำ
ก็เลยต้องหันมาพึ่งยาป้าว่าแต่แม่มันรักนะเอ็มอะ
แม่มันรักลูกผู้ชาย เอ้ายังไงมันดูย้อนแย้งขัดแย้ง

แต่ทำไมแต่ทำไมไม่ยอมเลี้ยง เอออันนี้ลูกก็ว่าแม่ไม่รัก แม่ก็ว่าลูก
รัก เนี่ยเออแล้วเอ็มมันก็เป็นปมเนี่ยเอ็มมันก็จะว่าฝังใจว่าแม่ไม่รักว่า
มันพูดแล้วว่าแม่มันไปขายให้ใครไม่รู้ห้าร้อย อ่า
ตรงนี้ก็เจอแต่บรรดาป้าป้านะครับเราก็ได้รับข้อมูลว่า
เอาลองไปดูสิที่ซอยหาทัยราชยี่สิบห้าแม่ของนายเอ็มเนี่ย
น่าจะอยู่ที่นี่นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอไปถึงก็ไปเจอร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งครับ
เจอผู้หญิงท่านหนึ่งก็เลยไปถามนะฮะเขาก็ยอมรับว่าเขาคือแม่ของนายเอ็มนะครับ
บอกว่าเลี้ยงดูเอ็มมาตั้งแต่เด็กจนถึงอายุห้าขวบจากนั้นก็ไม่ได้เลี้ยงดูอีกเพราะว่าสามีทิ้งไป
แต่ขอแก้ข่าวหน่อยยืนยันว่าไม่เคยเอาลูกไปให้คนอื่นดูแลหรือว่าเอาลูกไปขายให้กับคนอื่นนะ แต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว
ล่าสุดเจอกันที่งานศพของญาติเมื่อปีที่แล้วพอรู้ข่าวเรื่องของเอ็ม ตกใจมากสงสารลูกชายมาก
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยม
เลย หนูรักลูก

แล้วตอนนี้ตอนเด็กที่เราเลี้ยงเขามาเนี่ยเขาเป็นคนยังไงครับ

เขาเป็นคนนั้นค่ะ
บอกอะไรเขาไม่ค่อยฟัง

หนูอยากมาหาลูกหนูแต่หนูไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน
เขาอยู่ที่ บึงกลุ่มครับ

แล้วทำไมผมขอถามย้อนถามคุณพี่กลับไปหน่อย

แล้วทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมาทำไมคุณพี่ถึงไม่ติดต่อน้อง

เขาอาจจะคิดว่าแม่ไม่รักหรือเปล่า

เราก็ไปสะท้อนมาจากใจเลยนะ ค่ะ

คุณแม่ก็บอกว่าลูกไม่รักแม่

คุณป้าบอกว่าเนี่ยไม่ดูแลลูกเลย

เราก็เลยถามเพื่อนของแม่ของนายเอ็มหน่อยนะครับ
ว่าเออตกลงแล้วมันอะไรยังไงกัน

ก็มีเพื่อนของแม่ของนายเอ็มนะครับ
บอกว่ารู้จักกับแม่ของเอ็มมาประมาณหกเจ็ดปีแล้ว

ก็สอบถามว่าเออทำไมถึงมาเมาเหล้าอยู่แบบนี้ล่ะ

แต่ก็สงสารครับก็เลยพาไป

แล้วแม่ของเอ็มก็เคยพาเธอส่งโรงพยาบาลตอนที่เจ็บป่วยนะครับ

แต่แม่ของเอ็มไม่ค่อยจะพูดให้ฟังเรื่องของลูกชาย
บอกแค่ว่าติดต่อลูกไม่ได้
ที่ผ่านมาเคยเห็นนายเอ็มขับรถยนต์มาหาแม่นะ
แต่พอมาเห็นแม่อยู่ในสภาพเมาเหล้า

แล้วก็เดินทางกลับไปเลย
คือไม่ยอมมาเจอแม่เวลาที่มาเห็นแม่ในสภาพแบบนี้
เอ็มจะไม่เข้ามาหา เคยเห็นอยู่ครั้งเดียวแต่ตอนนั้นหลายสิบปี หนเดียว มาหาแม่เขาเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เห็นชัดเพราะเขาไม่ลงจากรถเพราะเขาเห็นแม่อย่างนี้เขากลับเลย เห็นแม่อย่างนี้คือยังไงครับลองขยายให้ผมหน่อย คือแม่เมาไง เขาไม่ชอบ เขาบอกว่าแม่เคยเอาเขาน่ะไปขายจะเอาเงิน
เหล้าเขาเห็นแม่กินเหล้าอย่างนี้เขาก็เลยกลับเลยเขาบอกว่าเขาอายเขา อายที่แม่เป็นอย่างนี้
พูดว่าน่าสงสารเหมือนกัน
กน่ะ มันต้องคิดช่วยลูกบ้างอะไรที่มันเรื่องจริงมึงก็ต้องเล่า ใช่ไหมอืมไม่ใช่มึงจะปิดบังมึงจะมาพูดอะไรมันไปเลยมันไม่ใช่ลูก ยังไงมันก็ต้องลูก สิ่งที่มันทำผิดเพราะมึงไม่เคยเตือนสติมันเลยมันมามึงเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออ ใครมั่งมันเห็นอย่างนี้ใครอยากมาเธออยากมาไหม
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนอะมันก็ไม่ใช่ลูกเรานะ
แต่สงสารมันมันหาแม่มันก็น้ำตาคอ
ในเมื่อแม่มันเป็นอย่างนี้
คือเราไปสะท้อนมุมมองมาให้ท่านดูนะครับ
เรื่องของคดีความก็ว่ากันไป
แต่เรื่องของพฤติกรรมของนายเอ็มเนี่ย
คือผมก็ไม่อยากจะโทษเรื่องของการขาดความอบอุ่นในครอบครัวพ่อแม่เลิกกันพ่อแม่ทิ้ง
เพราะว่าหลายคนเขามีสภาพแบบนี้เขาได้ดิบได้ดีก็มีเยอะแยะ
คนมี ปัญหาเยอะแยะค่ะแต่อยู่ที่ว่าเราจะหาทางออกยัง ไง เป็น คนดีก็มีเยอะแยะ ใช่
แก้ปัญหายังไงแต่ถ้าหาทางออกไปเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบในเอ็มแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าปมในอดีต อันนี้หนักเลย
ว่าปมด้อยจะเอามาเป็นข้ออ้างในพฤติกรรมของตัวเองได้
หรือต่อให้เป็นเรื่องของคดีความเนี่ยที่เขาอ้างว่าถูกเอาเงินไปโกงเงินอะไรพวกนี้
แล้วก็แฟนไปมีคนอื่นคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ต่อให้แต่งงานกันแล้วคุณก็ไปทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้
สุดท้ายพวกคุณทำไปแล้วมาร้องไห้แล้วบอกรักรักรัก
คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมส่งมาประโยคนี้เยอะมากนะคะ